สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
ตอนนี้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือภาคอีสาน
คงได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นสมใจนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกวันสองวันนะครับ
สิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้นก็คือเรื่องสายหมอกที่อาจจะหนาตาหน่อยนะครับ
ในช่วงต้นสัปดาห์คงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าตอนค่ำ
แต่ว่าตอนบ่ายแดดค่อนข้างแรงนะครับอุณหภูมิระหว่างวันอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับในระยะนี้บทบาทสำคัญยังอยู่ที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ยังคงพัดปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องหอบเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีนครับ
มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย

ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลักนั้นยังคงเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรงแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ดันกลุ่มฝนให้เลื่อนต่ำลงไป
แต่คลื่นนั้นยังคงสูงประมาณสองเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ใครที่จะออกเดินเรือในฝั่งอ่าวไทย

ความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
จะอยู่คู่กับเราไปนานแค่ไหน

พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาเซลเซียตนะครับ
สีฟ้าอ่อนคือต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียตนะครับ

อยู่ที่ประมาณต่ำกว่าสิบห้าองศาเซลเซียตนะครับ
สังเกตว่าช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับ

กลุ่มบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

โดยคาดการณ์ว่าจะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ตอนบนอุณหภูมิพื้นราบลดต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางถ้าหากเราสังเกตดี
จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ๒๐ต้นนะครับในช่วงเช้า
ดังนั้นในช่วงนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เรายังคงมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่นะครับ
ส่วนหลังจากนั้นเป็นต้นไปอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นอีกครั้ง
ก็รอลุ้นกันนะครับว่าลมหนาวจะมาเยือนเราอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ
นี่คือภาพรวมความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันในรอบนี้
ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยสำหรับเรื่องสุขภาพร่างกาย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ